บอกเลยนะว่าเป็นโปรเจกต์แห่งชาติจริงนะคะ
รวมเอาหนุ่มหน้าตาดีเก้าคนนะมารวมกัน

เพราะอะไรนี่ดูภาพนี้ซะก่อนนะคะคุณเอ๋ยพระคุณแม่
ขนาดว่าถ่ายในที่มืดแต่ความเปล่งประกายของความขาวออร่าของน้องเนี่ยมันแยงตาออกมาเลยนะ
คือกินหลอดไฟเป็นอาหารหรือเปล่าแต่ละคนแหมนะคะ
คือแผงอกเนี่ยก็มีความล่ำพอแบบพอประมาณพอน่ารักพอกลุ่ม

ก็ลงเล่นน้ำกันในสระว่ายน้ำแบบครบแก๊งเลยนะ
หนุ่มค่ะบอกว่าแบบนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้อยู่รวมตัวกันด้วยนะคะ
เพราะว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตที่โคราชค่ะแต่ว่าแอบกระซิบมานิดนึงนะว่า
เออก็แอบเขินเหมือนกันนะเพราะคอมเมนต์ของแฟนเนี่ยแหม
มาแบบหนักหน่วงนะคะดิฉันเข้าไปโอ้โหดูก็โอ้โหนะคะ

การจับจองไหมคนนี้ของฉันคนนี้ฉันจอง
เจเจคุณเจมส์คุณกัปตันคุณริวคุณเติร์ดคุณแจ็คกี้ปอเช่
แล้วก็ไอซ์เก้าคนชอบแบบไหนเลือกกันเลยจ้ะสาวค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่ลืมแย้มเรื่องซิงเกิ้ลใหม่ด้วย
คอนเสิร์ตที่จะมาถึงเร็วนี้ให้ทราบกันด้วยค่ะ
ก็สำหรับคอนเสิร์ตนะครับกำลังจะเริ่มแล้วนะฮะ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มขายบัตรมาวันที่ สิบหกป่ะ สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้ามกราคมนี้
ตอนนี้เริ่มซ้อมในพาร์ทคอนเสิร์ตกันแล้วครับ
แล้วก็ประชุมกันค่อนข้างหนักครับเราไปทุกภาคด้วยครับ
ไปครับผมจะจะมีทั้งหมดสี่ครั้งครับ
คือมันเกิดขึ้นจากที่เราไปมีงานรถโชว์นี่แหละครับ
แล้วเราก็ได้ไปรถโชว์กันที่โคราช
แล้วที่โรงแรมนั้นมันมีสระว่ายน้ำ
แล้วตอนนั้นพวกเราก็กลับมาถึงโรงแรมกำลังแบบผ่อนคลายเลย
ก็เลยชวนกันไปเล่นน้ำไปบ่อจากกูซี่อะไร
เราก็เลยเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปแล้วพี่เจมส์ของเราก็ลงไปครับ
สระน้ำกับน้องด้วย นะคะเป็นตัวอะไรดีวะนะคะในสระน้ำ ลอยน้ำอยู่นะคะ ลอยน้ำ